มาเด้อจ้า มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
แฟนคลับนุกธนดลมาหอมกันตรงผีเลย

มีข่าวของหนุ่มนุกธนดลมาฝากนะคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เขาเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เขามาลุยงานแสดงแบบเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเถอะ ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่อง

นะคะค่ายเดียวกับคุณเบิ้ลปทุมราชรวมไปถึงหนังรักโรแมนติกเรื่องปาณีค่ะ ที่นุกนำแสดงคู่กับน้องนางเอกใหม่นะคะ น่ะ
ซึ่งแม้เรื่องนี้ไม่ได้เล่นกับปายนะคะแต่นุ๊กบอกว่าโอ้ยสนุกคือกันพี่
แล้วไปก็เป็นกำลังใจให้ตลอดด้วยนะคะ
ว่าแล้วพี่แจ๊กรีนก็เลยลองถามหนุ่มนุ๊กถึงข้อดีสามข้อที่แฟ
นคลับรู้แล้วต้องยิ่งรักนุกธนดล งานนี้ นะคะไผ่ได้ฟังคำตอบแล้วขนลุกซู่เลย อยากสิกอดนุกหลายๆ แล้ว ก็หอมสามสี่ฟอดไปเลย มันเป็นจัง ใสนะบักหล่าเอ้ยฟังแน่จ้า เฮ้ ย โอ้ ยค่อย เอ้ยค่อยเขิน

บ้านไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรเลย
แล้วก็เป็นคนที่กระตันยูรักครอบครัว
และก็อยู่ด้วยไม่มีความเครียดจะเฮฮาอยู่ตลอดเวลา

ขนลุกคิงขนคิงรุดแล้ว
วันที่เจ็ดเริ่มฉาย ฝากต้องฝากทุกคนด้วย

แล้วทันทีที่ข่าวของเราออนไป
ส่งกำลังใจมาหัวใจแบบเขียวเหลืองโอ้ยน่ารักมาก

ก็เขาต้อนรับไงเดี๋ยวจะเป็นพระเอกคนใหม่
แต่ว่าจะเล่นละครวงการละครสมัยนี้เขาเล่นจริงนะ

ตบไง เอ้ย อ้าวเฮ้ย มา
นี้ เขา เอาเหรอ เล่นไม่ได้แล้ว เอาใหม่เอาใหม่อยากซ้อม